คือมันต้องเล่านะเพราะมันจะได้เคียงข่าวไป
เมื่อวานดอมไปนวดแผนโบราณมา
ก็คือจะรอเวลาว่างั้นเถอะ

มีลูกค้ารูปหล่อมานวด

แล้วท้าลูกค้ารูปหล่อไปต่อยกันหน้าร้าน
อย่ามาใกล้กู

เอาดิ

มึงเปิดดิ มึงเปิดดิ อ่าใช่ใช่ เสื้อดำคือลูกค้าใช่ไหม

จนหมอนวดแผนโบราณหมอนวดแผนไทยที่เป็นเจ้าของร้าน
พี่เขาต้องออกมาเอามาห้ามเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ที่หน้าร้านสุวารีนวดเพื่อสุขภาพอยู่เทศบาลหนึ่งอำเภอเมือง
จังหวัดสระบุรีครับนี่มาแล้วนี่ เออ โอ้โหเมียมาถอยกรูดเลย อุ้ย
ผู้ชายสองคนท้าต่อยกันคนหนึ่งก็เป็นลูกค้ามานวด
อีกคนก็คือนายฉัดชัยกองลาพงศ์อายุสามสิบสาม
เขามีอาชีพเป็นช่างแอร์แต่เป็นสามีของพี่ผู้หญิงเสื้อสีแดง
พี่สุวารีนั่นแหละนะอายุสี่สิบสองปีเจ้าของร้าน
แล้วก็เป็นหมอนวดแผนโบราณด้วยนะครับ คือนายฉัตรชัยเออา
โวยวายแล้วมีท่าทางคลุ้มคลั่งขึ้นมาเลยนะฮะนางนางสุวารีพี่สุวารีเนี่ย
บอกโอ้โหไม่ไหวแล้วเธอฉันทำมาหากินไม่ได้
ฉันแจ้งตำรวจแล้วแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
พาตัวฉัดชายไปโรงพักได้ไปตรวจหาสารเสพติดดูซิ
แล้วไปสงบสติอารมณ์ดูซิพี่สุวรีเล่าแบบนี้ครับบอกว่า
เปิดร้านนวดแล้วก็เป็นหมอนวดเลยแหละก็จะมีลูกค้าผู้ชายเนี่ย
มานวดตามปกติคือจริงผู้หญิงผู้ชายเข้าไปนวดแหละ
นะฮะแต่แต่อาจจะมี ลูกค้าหน้าตาดี อ่านั่นแหละ อืม
หน้าตาดีเนี่ยมาบ้างก็ทำให้ชัดชัยหึง หึงแล้วไล่ลูกค้าออกจากร้าน
เสียเสียดิเสียเสียลูกค้าไปท้าต่อยเธอทำงานไม่ได้
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าห้อง สงสัยว่านายฉัตรชัยเนี่ยจะเสพ อ่า
ยาบ้าผมไม่ได้พูดนะอันนี้เมียพี่พูดนะลองฟังดูฮะ
ลูกค้าหนูหนีวันนี้ในเหตุการณ์วันนี้นะคะ แล้วทีนี้เราอะทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอาที่ไหนจ่ายค่าเช่าเราอยู่อย่างเงี้ย

ใหม่ใช่ไหมอ๋อเขาเขามา

เราที่ร้านเนี่ย เธอยืนยันนะจะเลิก
อ้าวเลิกเลยเหรอพี่ ไม่ เลิกนวดเหรอ อ้าว
เลิกกับชัดชัย เลิกกับชัดชัยเลย เวรกรรม
แล้วเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักให้ตำรวจเป็นพยานโอ้โหเอาจริงเอาจริง
แล้ว จะจะถามคำเดียวกันเลย แล้วจะไปมีหาใครใหม่
ไม่เอาแล้วพี่สุวารีบอกเอาแต่ตังค์แล้ว
เอาแต่ตังค์แล้วฉันจะทำมาหากินดีกว่า เออ โอ้ลำบากเลยอย่างนี้
แล้วเราจะไปนวดอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่หมอนวดก็มักจะเป็นสุภาพสตรี
อย่างนี้เราต้องถามก่อนนะพี่พี่มีผัวยัง ไม่หรอก
คนที่เขาเข้าใจในการทำงานกันก็มี เนี่ย แต่อันนี้ เอาจริงของพี่เบิร์ต
อันนั้นคือประเด็นค่ะคุณผู้ชม